หิวแล้ววันนี้มีหนมจีนค่ะ
แต่ขนมจีนที่จะเอามาให้คุณผู้ชมดูนี่
คุณดูน้ำยาซะก่อน ข้นจัง
ใช่น้ำยาข้นมีเลือดไก่แบบนี้นะ
โอ้โหกับหนมจีนที่เส้นเนี่ยทำแบบสดใหม่เนี่ยนะคะ

ร้านครูเอกขนมจีนประโดก
จริงขนมจีนบ้านประโดกเนี่ยถือว่าเป็นชุมชนในพื้นที่ที่โคราชนะ

ทำขนมจีนขึ้นชื่อมาก
เขาจะใช้ข้าวเจ้าในการหมักมาทำแป้ง
แล้วเส้นของที่นี่นะจะไม่เหม็นนะคุณ

คุณจะเอาอะไรล่ะน้ำยาไก่น้ำยาป่าน้ำยากะทิ

น่องเน้นเครื่องในไก่ด้วย

ไปได้เลยนะคะอยู่ที่ตำบลหมื่นวัยอำเภอเมือง

เปิดกันตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นเลย
เอาให้เบอร์โทรศัพท์ตัวโตแบบนี้
สร้างงานสร้างอาชีพโทรไปสอบถามได้เลยนะคะ
แล้วเนี่ยที่ชอบบรรยากาศมากเพราะอะไรรู้ไหม
เขาเอาสังกษีเก่าตกแต่งเป็นแบบบ้าน

ฟินสปาเท้าไปอีกค่ะ
เป็นสปาเท้าวันนี้โอ้เห็นแล้วหิวเลย ค่ะ